จะดูพี่ใส่เสื้อผ้าเหรอครับ เขินจังเลย ดูพี่ถอดเสื้อผ้า
ถอดเสื้อผ้าไหม เอาใส่ก็ได้ค่ะ เมื่อกี้หนูวอร์มเสียงข้างล่างมาแล้ว จ้ะ
ใช่ค่ะหนูจะมาร้องเพลงให้พี่ฟังนิดนึง
คะ ดีสิคะ ลองเลยค่ะได้ไหมคะพี่ ได้ดีนะคะ

เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยัง
ต้องห่างกัน

จริงค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญได้ พอจะเข้าประกวดกับเขาได้ไหม เชิญกลับบ้านใช่ไหมคะ

คือจริงมันเกิดจากว่าเราซ้อมน้อย
ร้องไปเรื่อยร่างกายกำกล้ามเนื้อมันจะจำ

พี่ได้ยินหนูร้องเพลงไหม

นึกว่าเป็นผู้เข้าประกวดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่าง
สวัสดีค่ะพี่นี่ค่ะ เออเมื่อกี้หนูร้องเพลงให้พี่ชมพูเขาฟัง

ไปได้เพราะพี่ได้ยินอยู่ในห้องน้ำ ไป ไปได้ถึงตรงนู้นเลย ไปไปเลยค่ะไปไปได้ไหมคะ ไปไหนไปได้ ใช่ อ่าได้ได้อยู่อะที่จริงเป็นคนพื้นฐานเสียงดีนะ เออ ต้องไป ซ้อมหน่อย ต้องไป ซ้อมหน่อยนะคะโอ้พี่นีค่ะบรรยากาศแบบนี้เนี่ยย้อนไปถึงตอน I get me Fantasia เออ ค่ะช่ วงลากกระเป๋า ช่วงนั้นเดินลากกระเป๋าลากเข้าลากออกลากเข้าลากออกอยู่
เป็นอะไรที่ตื่นเต้นดีสำหรับคนประกวดในยุคนั้น
เราเวลาเราได้โจทย์เพลงเราก็จะตื่นเต้น เอ เอฟ เป็น
เลือกมา แต่ณวันเนี้ย ผู้ประกวดเนี่ยน่าจะได้เพลงที่ตัวเองเลือกเอง ซึ่งอาจจะเป็นเพลงที่เขาคุ้นชิน แต่คราวนี้เพลงคุ้นชินเนี่ยมันไม่ได้ได้มันไม่ได้ได้คะแนนเยอะสิ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่ายิ่งเขาเลือกเพลงที่ต่างกับตัวเขามากเท่าไหร่ หรือว่าต่างอายุต่างวัยมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งมีคะแนนตั้งต้นมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือความตื่นเต้น
อีกหนึ่งอย่าง ถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวพี่เดิน ลากกระเป๋าลากกระเป๋าออกไปเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายข้างล่างแล้ว ค่ะเดี๋ยวไป เจอกัน ค่ะขอบคุณค่ะ ใครจะลากกระเป๋ากลับบ้านบ้างแต่ ตอนนี้ดิฉันต้องลากกระเป๋า กลับ ได้ ค่ะขอบคุณ นะคะลากกระเป๋ากลับบ้านกันค่ะ